กาญจนบุรีเนี่ยวันนี้มีข่าวเศร้าอีกแล้วนะฮะ

แล้วโดนรถชนเสียชีวิตอีกแล้ว

คือชนไปแล้วกระเด็นขึ้นไปติดที่

ไกลไปสักเกือบสี่สิบเมตรได้

อายุสี่สิบเก้าปีชื่อนางสาวมานี่

ปั่นจักรยานพร้อมพร้อมกับจักรยานที่แบบ

ขานี่กระเด็นไปอยู่ป่าข้างทาง
เมตรอะไหล่นี่โอ้โห

คือจุดตรงนี้เนี่ย

นางสาวมานี่ชาวแคนาดาแล้ว

จักรยานของเธอนี่ล้อหน้าล้อหลัง

ตัวรถนี่พังยับเลย

รถกระบะที่พุ่งมาชนเนี่ย
เป็นกระบะอีซูซูสีบรอนเงิน

นี้คือชนซ้ายค่ะนี่เห็นไหมฮะ

เพราะว่าคนขี่จักรยานชาวต่างชาติ
คนนี้กระเด็นขึ้นมาที่กระจกหน้ารถ ค่ะ

รู้เลยว่ามันแรงมากอะค่ะ

ชัยวัดชูโต๊ะอายุยี่สิบสามปีนะครับ
เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะก็ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่
ชัยวัดเนี่ยบอกว่าตอนนั้นกำลังขับรถกลับบ้าน
เช้าวันนี้นี่เองครับท่านผู้ชมครับที่ถนนบายพาร์ทเลี่ยงเมืองหมู่หนึ่ง
ตะมนต์ท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
กำลังขับรถกลับบ้านขับมาเลนขวาสุด
มาถึงตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย คุณชัยวัดเขาบอกว่าเขาเห็นแล้วล่ะ
ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งขี่จักรยานอยู่เลนซ้าย
ยังบีบแตร่เตือนไปเลย นะ สักพักนึงเนี่ยเขาเห็นผู้หญิงคนนี้ ค่ะ
ขี่จักรยานเนี่ยหันมามองก็คิดว่าเขาคงรู้แล้วล่ะว่าตัวของ
คุณชัยวัดเนี่ยเขาขับกระบะมาเลนขวา แต่อยู่ดีเนี่ย คนขี่จักรยานคันนี้
ปั่นข้ามฝั่งมาแล้วก็เนี่ยเขาบอกมันมาถึงเลนขวาเนี่ยเขาเบรกไม่ทันแล้ว

ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ แล้วทีนี้ผมก็บีบแต่เห็นเขาแล้วเห็นเห็นเขาเออเห็นเห็นเห็นเห็นเขาแล้วผมก็บีบแต่รอบนึง อยู่ซ้าย ใช่ไหม
เขาหันมามองแล้วเขาเห็นผมแล้ว อ่าทีนี้ผมคิดผมคิดว่าเขาจะจะหลบ
ใช่จะคิดว่าคงไม่ข้าม ทีนี้เขาว่าหันกลับมาอีกทีเขาข้ามผมก็เบรกไม่ทันแล้ว
ผู้ตายนี่ขี่จักรยานมากับครอบครัวนะฮะเมื่อเช้า
ก็ทางสามีคือนายโจเซฟนะครับเป็นชาวแคนาดาเหมือนกันอายุห้าสิบปีนี่ฮะ
ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะครับบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยตัวเขาแล้วก็ภรรยาด้วย
ความจริงทำงานอยู่ที่ชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ช่วงนี้เดินทางมาพักผ่อนที่กาญจนบุรีมากันสี่คนพ่อแม่ลูกนะ
ก่อนเกิดเหตุก็ขี่จักรยานเที่ยวชมตัวเมืองกาญจนบุรีกัน
ตัวของคุณโจเซฟเนี่ยเขาบอกเขาขี่นำหน้าแล้วเขาก็กลับรถไปก่อน
ไปรออยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วค่ะภรรยาเนี่ยขี่จักรยานตามหลังมา
และจะต้องไปฝั่งตรงข้าม จังหวะนั้นเนี่ยช่วงที่กำลังขี่ข้ามเลนไป
เพื่อจะไปฝั่งตรงข้าม มีรถกระบะพุ่งเข้ามาชน
แล้วก็ลากภรรยาเนี่ยไปไกลสามสิบสี่สิบเมตร
คือสามีเขาบอกว่าเขาไม่ได้ยินเสียงเบรกนะ แต่ฝั่งคนขับกระบะเขาบอกเขาบีบแร่เตือน
แล้วอยู่ดีก็จักรยานคันนี้จากซ้ายก็พุ่งเข้าขวามาเลยเขาก็เลยเบรกไม่ทัน
ซึ่งตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีบอกว่าเบื้องต้น แจ้งข้อหาคนขับกระบะไว้ก่อนนะครับ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต ส่วนจะประมาทร่วมหรือไม่อย่างไรเนี่ย
เดี๋ยวไปตรวจสอบไปขยายผลเพิ่มเติมก่อน ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะก็มันมีข่าวลักษณะชาวต่าง